นั่นสิฮะคุณผู้ชมครับทุกอาชีพของเราเนี่ยมีเกียรติเท่ากัน
แล้วเราก็ควรจะให้เกียรติทุกคนซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชม
อย่าไปว่าเขานะฮะโดยเฉพาะรอปภเนี่ยนะฮะ
พนักงานส่งของจะไปส่งของให้กับคนแต่เพราะเอิญเป็นวันหยุดไม่มีคนรับ
ต้องการจะไปฝากกับรปภแต่รปภไม่รับเพราะเป็นกฎว่าห้ามรับฝากของ
ถูกคนส่งของด่าสาดเสียเทเสียสุดท้ายด่าเขาว่าปัญญาอ่อนครับ
อ้าว แล้วเขาบอกว่าไม่ให้รับของไง อ้าว ก็เขาปิดไง
คือแต่ละที่เนี่ยมีกฎระเบียบไม่เหมือนกันแต่ผมถามคุณผู้ชมหน่อย
คิดว่ารอปภรับฝากของได้ไหมในยุคซื้อของออนไลน์เฟื่องฟูแบบนี้ ค่ะ จริง อะอย่างหมู่บ้านผมเนี่ย
เขารับ อ่าก็ถือว่าช่วยกัน ครับ
แต่บางที่บางแห่งโรงงานบริษัทบางคอนโดเขาก็ไม่รับ

คุณผู้ชมเขาบอกว่าโอ้โหไปด่าเขาปัญญาอ่อน
รปภก็อ้าว ทำไมมาว่าเขาอย่างนี้ล่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวหัวหมากกรุงเทพนะฮะ
จริงแล้วคลิปนี้รบพอเขาเป็นคนถ่าย

โดนด่าโดยที่เขาก็ทำตามหน้าที่ตัวเอง
ก็เลยเอาระบายลงโซเชียลแล้วบอกว่า
พนักงานขนส่งเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยไปส่งพัสดุ

แต่พอดีร้านมันปิดเพราะเป็นวันหยุด

รบพอก็บอกว่าวันหยุดนะพี่ส่งของไม่ได้นะพี่
พูดดีนะ นะแค่นี้แหละโดนบ่นยาวเลย ค่ะ
สาดเสียเทเสียแถมพูดแบบไม่สุภาพอีก
ขออนุญาตอ่านตามที่เขาโพสต์นะครับ
มึงรู้ไหมเนี่ยน้ำมันรถกูจะกี่บาท
ไปไปมามาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวก็วนไป

มันก็ไม่มีใครเซ็นรับของให้เอามาวันหยุดไง
ถ้าของข้างในไม่ครบเสียหายใครรับผิดชอบล่ะ
อีกอย่างในจ้างเขากำชับแล้วว่าห้ามรับของฝากทุกกรณีถ้าเกิดร้านปิด
คือเขาทำตามหน้าที่เขานะฮะ
รบพอเขาก็โอดโอ้ยผ่านโซเชียลกันไปบอกว่า
มันผิดมากตลอดที่ผมทำอาชีพรปภเนี่ย
ผมก็ทำหน้าที่ของผมที่นายจ้างเขามอบหมายให้
โหสงสาร น่าสงสารเนอะนะ
ถ้าผมรับของไปเนี่ยผมก็ถูกนายผมตำหนิอีกครับ
แล้วเขาบอกว่าผมไม่ใช่ขอทานหรือไปขโมยของของใครทำไมต้องด่าผมขนาดนั้น
นะฮะชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วเห็นใจรบพอครับ
ทำหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีแต่ก็โดนด่าแบบนี้
แนะนำนะฮะชาวเน็ตแนะนำให้รอปภเจ้าของคลิป
ไปแจ้งต้นสังกัดของบริษัทที่ส่งของเสื้อแดงเนี่ย
อบรมพนักงานจะได้ไม่ไปแสดงกิริยาไม่สุภาพแบบนี้กับใครเขาอีก
แล้วก็ให้เข้าใจระเบียบของแต่ละร้านแต่ละ คอนโดหมู่บ้านว่าเขามีแบบไหน

ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะใจเขาใจเรานะคะ
คืออย่างช่วงโควิดสิบเก้าแรงแรงนะคอนโดผมเนี่ยนะครับ
ปรายศนีย์เอกชนเนี่ยทางนิติบุคคลขอไม่รับเลยนะ
เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคอะไรมาจากไหนอันนั้นมันก็เป็นเหตุผลของเขา
คือมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมในกล่องพัสดุเนี่ยเป็นยาเสพติดใช่ไหมคะ
คนรับเนี่ยจะซวยเอา ลองเข้าใจคนอื่นเขาบ้างนะครับ